เฮียป้องกันหน่อยดีกว่าพี่ป้องนวัดของเราก็โสดโสดโสดเหมือนกันนะฮะ
คุณฟังชื่อแบบนี้นะชู้ซ่อนรักเอาอีกแล้ว
อะไรที่มันดูเจ้าชู้เจ้าชู้เนี่ยป้องนวัดอีกแล้วเหรอ
คืออย่างนี้ไอ้ชื่อละครเนี่ยมันมีคำว่าชู้ก็จริง
จริงเหรอ ไม่มีเมียหลายคนเออต้องติดตามในเรื่องเขาเออ
ส่วนคนที่เชียร์ให้เฮียป้องเนี่ยจีบแซมมี่หน่อยได้ป่ะ
คือคู่นี้เขาเล่นละครด้วยกันในละครเรื่องสายรุ้ง
คือมันดูแล้วมันจิ้นเคมีมันเข้ากันถึงขั้นที่บอกเลยว่า
ป้องหลุดปากเองนะขอจองแซมมี่เป็นแฟนคนต่อไป
มาพูดเล่นพูดจริงอะไรแถวนี้เราก็เชียร์ตั้งตารอกันเลยนะคะ
เฮียป้องเขาบอกแหมแซวเล่นไม่ได้ไง
และเฮียป้องก็ยอมรับเลยว่าแซมมี่เนี่ยสวยจริง
แต่เราก็ถามย้ำนะพี่ชมน้องขนาดนี้แล้วยังไง

เดี๋ยวไปฟังเฮียเขาเคลียร์หน่อยค่ะ

ชอบแซวผมว่าแบบลุงเมื่อไหร่จะแต่งงาน
แบบลุงไม่มีเมียเดี๋ยวนี่ไม่ต้องพูดมาก
ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเจอหนหน้าจะเป็นเมียคือพูดกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีไม่ได้แขวนหรอกครับก็ปกติเป็นเป็นน้องที่น่ารัก
ก็ไม่ไหวหรอก ผมทองเหรอ ก็แซบครับ สวยครับให้บอกให้ตอบว่าอะไรอะสวยอยู่แล้ว จีบทุกคนก็ไม่ไหวหรอก อ่าแซมมี่ผมทองสวยเชอรี่ผมหงอกเฮียป้องสนใจเปล่า เป็นไฮไลท์นิดนึงอย่าคิด ไฮไลท์แบบทันสมัย มีอย่างนี้จะเอาไปขิงเขาอยู่ ส่วนอีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็แฉว่าเคยโดนสาวสองหลอกเข้าวงการ
ตรงนี้ปุ๊กลุ๊กบอกว่าไม่อยากให้ไปเปิดวาร์ปนะ
ไม่ต้องไปถามหาว่าเป็นใครมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วนะคะ
ส่วนละครเรื่องใหม่ที่รับเล่นบทดีมาก
ลุ๊กบอกเลยว่ายอมกลับมาอีกครั้ง
หลังจากที่เธอนี่นะเคยประกาศพักงานแสดงไปพักใหญ่
ไปฟังเสียงปุ๊กลุ๊กกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
คือเราตั้งใจที่จะไม่ให้ใครเปิดวาร์ฟ
เราไม่ได้ต้องการให้เขาแบบเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่พอมันมีกระแสดราม่ามาหนูค่อนข้างมายนิดนึง
เพราะว่ามันเป็นรายการของหนูแล้วเหมือนเขาเป็นแขกของเราเลย
แต่ว่าก็เหมือนตอนจบมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี

แรกผู้ใหญ่ติดต่อมาเรื่องนี้แล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากพัก

คือทางเกาหลีกับพี่ลงความเห็นว่าจะต้องเป็นปุ๊กเท่านั้นอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะซื้อเราหรือคนดูจะชอบเราก็จะชอบที่เราเป็นเรา
คือชู้ซ่อนรักเนี่ยมันมีฉายมาแล้วอยู่ในแอปพลิเคชันในออนไลน์นะคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้ค่อนข้างเข้มข้นเลยเป็นของเกาหลีสนุกมากที่ฉันเคยดูแล้ว
คือมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานห้าง

เขามีแผนการยังไงใช่ไหม มุมนึงนะ

ไม่เคยอยู่ก็ดูละครไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ